ตลอดข่าวมาแล้ว
บอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวกลับมา แล้วคุณผู้ชมครับ ค่ะ

อยากรู้เหมือนกันว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยคุณผู้ชมไปฉลองที่ไหนกันบ้างนะ
ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะบางคนก็บอกว่าไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้าน
บางคนก็บอกว่าไปสวดมนต์บางคนบอกสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็มีเหมือนกัน
ก็มีหลากหลายวิธีในการฉลองปีใหม่นะแล้วแต่วิถีของใครของมัน
เพราะว่าช่วงของการสวดมนต์เพื่อต้อนรับปีใหม่คือสวดมนต์ข้ามคืน
เดี๋ยวนี้เป็นกิจกรรมยอดฮิตนะ ยอดฮิตมากคือจริงในกรุงเทพเองเนี่ยนะคุณผู้ชม
ก็จัดกันหลายวัดแทบทุกวัดเลยพูดได้ว่าทุกวัดเลย
บางคนไม่ได้ออกไปไหนเปิดทีวีสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้เหมือนกัน
สาธุล่วงหน้าเลยนะ สาธุเลยนะคะใครอยู่บ้านก็ไม่เป็นไร
สวดมนต์ข้ามปีกันได้เช่นเดียวกัน ครับเอาล่ะกลับมาในช่วงนี้
ไปดูสถานที่เที่ยวมาในเบรกที่แล้ว
เบรกนี้เรารวบรวมของกินสุดแปลกเลยล่ะคุณผู้ชมครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำลังจะผ่านไปนี้ ปีนี้นะ ที่เราจัดมา อืม ค่ะ
มีหลายอันดับเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่อันดับห้าก่อนเลย
อันดับห้า ว่ามันคือเมนูอะไร
นี่ครับกับเมนูสุดแปลกแต่แสนจะสร้างสรรค์
มันคือ ปลาท่องโกธรรมดาแบบนี้ นี่ อ้าว อ้าว แล้วแปลกยังไง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเพราะว่าเขานำมาดัดแปลง
แล้วมาปรุงแต่งให้มันกลายเป็นอาหารที่ไม่ธรรม
มันมีด้วยเหรอ ยำปลาท่องโกทรงเครื่องทะเลครับ
ไหม โอ้ แปลกจริง มีอะไรบ้างรู้ไหม
ค่ะ มีของทะเลสดทั้งนั้น
กุ้ง เนื้อปลากระพงขาว ปลาหมึก แล้วก็หมูสับก็ใส่ลงไปด้วย
ปรุงรสด้วยน้ำยำสูตรเด็ดทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนิดๆเค็มๆหน่อย

ต้วม ครบทุกรสชาติแบบนี้อร่อยแซ่บไม่เหมือนใครที่สำคัญคุณผู้ชมครับ
โอ้ยทานเข้าไปแล้วลืมเลยเฮ้ยมันใช่ปลาท่องโกจริงเหรอเนี่ย
ปลาแล้วก็ท่องคำว่าโกโกโกอย่างนี้เหรอคุณ ไม่ใช่ปลาท่องแล้วโกโกโกกัน
มันคือปลาท่องโกที่เคยไว้ทานกับน้ำเต้าหู้ทานกับโจ๊กเนี่ย
แต่จำได้ร้านนี้เราเคยนำเสนอไปนะคะปลาท่องโกร้านนี้เขาเป็นปลาท่องโกที่เอาไว้ย่าง เออย่าง
แล้วก็มีแบบทั้งของขาวของหวาน ผสมกัน หลากหลายเมนูแต่ว่าแปลกจริงถือว่าแปลกครับสุดยอดเลย
แต่เมนูต่อไปก็แปลกไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชมสำหรับอันดับที่สี่เราจะพาไปกินเกี้ยวซ่า
ซ่าธรรมดามันไม่แปลกจะต้องเป็นเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียน

อันดับที่สี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราจะพาไปกินกับเกี๊ยวซ่าที่ไส้ข้างในเนี่ย
มันไม่ใช่ทั้งหมูและผักแต่ว่าเป็นราชาของผลไม้อย่างทุเรียนอย่างที่บอกไป
เขานำทุเรียนมาผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นลงไปอะคุณแล้วก็กลายมาเป็นเกี๊ยวซ่าทุเรียนแบบนี้

แค่ได้ยินชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหม นี่อีกหนึ่งเมนูที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครมาก ครับ
เขาจะใช้ทุเรียนหมอนทองแบบกรอบนะคะก็คือเอาแบบเขาเรียกอะไรอะห่าม
ที่มันไม่สุกไม่เละแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปเอามาหั่นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
แล้วก็ห่อทับด้วยแผ่นเกี้ยวซ่าจับจีบกรีบให้สวยงาม
นำเกี้ยวซ่าทุเรียนลงทอดในน้ำมันเลยค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้ครับ
แล้วก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมันจากนั้นใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับซอสสูตรเด็ดที่ทำมาจากทุเรียนหมอนทอง
รสชาติก็จะหอมหวานโอ้โหคนที่ได้ทานเขาบอกว่าอร่อย
ซอสทุเรียนด้วย ช็อกโกแลตก็มี ซอสทุเรียนก็มี ซอสช็อกโกแลตก็มีนะคะ
นมข้นธรรมดาก็มีเหมือนกันอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเนี่ยจะเลือกทานตามความชอบ
แต่ว่าความแปลกมันอยู่ที่ว่ามันเป็นเกี้ยวซ่าที่เป็นไส้ทุเรียนอะ
คุณผู้ชม เคยทานหรือเปล่า? แปลกไหมล่ะ
ไม่เคย ถามคุณผู้ชม ดิฉันยังไม่เคยเลย

ถ้างั้นถ้าคุณผู้ชมที่เขาเคยทานช่วยบอกหน่อยแล้วกัน
เราเองแล้วก็น้องใบตอง จะได้รู้ด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะอืม ใช่
ถูกต้อง แต่มันน่าทานจริง
ไปดูอันดับต่อไปบ้างไหม อันดับที่สามนี่อันดับต่อไปอันดับที่สาม
สายเก่าไม่ใช่เกาหลีไม่ใช่เกาคางเกาเนื้อเกา
เป็นเกาหลัง ไม่ใช่เกาเหลา
เกาเหลาคุณผู้ชมแต่เป็นเกาเหลาที่มันไม่ธรรมดา
ทำไมถึงไม่ธรรมดาเอาพาไปดูฮะ
อันดับที่สามแล้ว
นี่แหละครับจะทานเกาเหลาชามนี้ต้องกล้านิดนึงนะ
เพราะมันคือ เกาเหลาสมองหมู
ฟังแล้วมันดูแบบแปลกนะ
เกาเหลาสมองหมูจริงครับบอกไว้แล้วก่อนเลยว่า
ใครได้ลองทานแล้วเขายืนยันเลยว่ามันจะต้องเคลิ้ม
เพราะมันลื่นลิ้นโอ้ โหแค่ เข้าไปในปากนี่ก็ละลาย เห รอ
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแบบถึงเครื่องอะ
แล้ว ก็อัดแน่นไปด้วยน้ำซุปที่เขาเคี่ยวมาดีอืม
พอดิบพอดี นี่เห็นยันสมองส่วนในเลยอะคุณ
ว่าหมูคิดอะไรอยู่เนี่ยที่ฉันเห็นหมดเลยอะ นี่
คุณทำเป็นเล่นไปน้อง ใบตอง ทาน เข้าไปแล้วเนี่ย อา ขายดีใช่ไหม?
มันช่วยบำรุง ร่างกายเขาว่ากันแบบนั้น อ๋ อค่ะ
แล้วก็ที่ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่เขามาทาน
มาทานกันเยอะลูกค้าขาจรขาประจำแวะเวียนกันมา
ไม่ขาดสาย พวกที่เป็นขาประจำเขาก็มาสั่งทานทุกวัน ค่ะ
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นยาบำรุงกำลัง แล้วก็ขายดิบขายดีด้วย
ถูกต้องครับเอาไปลองกันได้ครับเกาเหลาสมองหมู
ไม่ลองทานดูแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันอร่อย
ถูกต้องมันอาจจะแปลกนิดนึงนะแต่ว่าทุกเมนูที่นำเสนอมันทานได้จริง ทานได้
แล้วก็แปลกมากจริงด้วยอันนี้ว่าแปลกแล้วใช่ไหม ใช่
เมนูต่อไปอันดับที่สองนะคะเป็นเมนูที่ต้องบอกว่า
หมูหันเนี่ยชิดซ้ายหลบไปเลยคุณชนะคุณหันทำไมอะ ก็หัน
คุณเป็นหมูเหรอ เออลืมตัว
คุณชนะหันเอ้ยหมูหันเนี่ยต้องชิดซ้ายไปเลย
เพราะว่าเมนูอันดับที่สองที่จะพาไปพบกับความแปลก
มันคือเมนูจระเข้หัน

นี่คือเมนูจอราเข้หันเราต้องหันมาเจอกับจราเข้เลยนะคะ
เป็นจราเข้หันย่างแบบทั้งตัว
ออกมาจากฟาร์มคุณแบบนี้เลยค่ะ
เป็นสุดยอดเมนูสุดแปลกที่รับรองเลยว่ามันแปลกจริง
แล้วมันไม่เหมือนใครด้วยต้องกินเนื้อจราเข้ย่างร้อนนะ
กับน้ำจิ้มรสเด็ดของเขานะรับประกันว่าคุณชิมแล้วจะติดใจ
ส่วนวิธีการย่างหลายคนอาจจะสงสัยว่า
ถ้าเอาจราเข้มาย่างทั้งตัวเนี่ยโอ้รอ สามสี่ วันเลยคุณ
แต่จริงแล้วเขาบอกว่าใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง
คุณก็จะได้กินเนื้อจอราเข้หันที่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
รสชาติเข้มข้นมากรสสัมผัสเนี่ยมันจะคล้ายกับเนื้อหมูผสมกับเนื้อไก่
ส่วนใครที่กลัวว่าจราเข้เนี่ยมันจะไม่อร่อยมันสาบ
คุณคิดผิดนะ แล้วนี่คือช่วงที่อร่อยที่สุด
หลายคนอย่างที่บอกว่าคิดว่าเนื้อมันจะมีกลิ่นสาบใช่ไหม

และคุณชนะคุณก็การันตีได้เลยว่ามันไม่สาบถูกไหม

เรายกเมนูนี้มาทานกันถึงสตูไปเรียบร้อยแล้ว
คุณชนะการันตีเลยว่ามันอร่อยนะคะไม่สาบนะคะ
เห็นแปลกแบบนี้คุณรู้ไหมว่าเนื้อจราเข้

ยังไง ช่วยบำรุงร่างกายลดคอเลสเตอรอล
ช่วยบรรเทาอาการโรคหอบหืดภูมิแพ้และระบบทางเดินหายใจนั่นเอง
เหรออ๋อเหรอผมว่ามันเป็นเมนูที่น่าสนใจนะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจริงนะผมว่าเมนูนี้

หลายคนอาจจะชื่นชอบถ้าเกิดว่าได้ลองทาน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะกล้าทานหรือไม่กล้าทาน
เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แปลกจริงยอมรับ
ตรงนี้ว่าดิฉันก็กล้ากลัวอยู่ค่ะ

ให้ทำไงอะ มองหาง อย่าไปมองหน้ามันมองอย่างอื่น

อย่าไปมองมันมองในจานพอ
ให้มันแบบไม่เห็นแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมครับอันดับที่หนึ่งนะ
สำหรับเมนูแปลกที่เราจัดมาแล้ว
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เรานำเสนอมาตลอดทั้งปี
คือเมนูอะไรไปตามกันเลยครับ

นี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวไข่มุก
เอออันนี้แปลกจริง
เออเป็นไข่มุกอะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นไข่มุกที่มันอยู่ในแก้วชากาแฟอะไรพวกนี้นะ

มันเป็นไข่มุกแต่เป็นอาหารคาว
มันเยอะมากจริงในปีนี้ที่เขาเอาไปทำไปรังสรรค์กันมา
ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ไข่มุกที่เห็นกันไปตอนแรกนะครับ
นอกจากนี้ก็มีคั่วไก่ไข่มุกปูทะเลไข่มุกพิซซ่า ไข่มุกก็มี อันนี้ อ๋อเหรอ
โอ้ย ส้มตำ ไข่มุกอันนี้ส้มตำไข่มุก
เฮ้ยมันได้เหรอ

อันนี้ทำไข่มุกหล่นลงไปในข้าวกล่อง
ไม่ใช่มันเป็นผัดกะเพราไข่มุกใช่ไหม
น่าจะใช่ ต้มยำ โอ้โหใส่ไข่มุกได้หมดเลย อันนี้ ต้มยำกุ้งใส่ไข่มุก ไข่เจียวใส่ไข่มุก อะไรอีก
อะเนี่ยที่เป็นข่าวจริงๆที่เรามานำ เสนอนะครับเนี่ยก็ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไข่มุกที่แบบว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ
แล้วก็เป็นเมนูที่ถูกพูดถึงในกระแสในโลกโซเชียล มากจ อันนี้คือ

ใช่ปูดองไข่มุกก็ได้ ผัดซีอิ๊วไข่มุกได้เหรอ
เยอะแยะมากมายแล้วคือเขาก็พูดกันไปเยอะมากในโลกโซเชียล

มันทานได้เหรอทำไมถึงอยู่เอาไข่มุกไปไว้ในอาหารคาวอาหารแบบนี้
พอลองทานดูคุณผู้ชมต้องลองทานดู

คือจริงแล้วไข่มุกเนี่ยมันก็เป็นเม็ดแป้งอะเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ทานแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวได้
มันก็จะเหนียวหนึบนิดนึง
มันก็อาจจะอร่อยก็ได้เพราะเราไม่ได้เอาไปทำของหวานนี่
เอามาทานของขาวแต่ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะทานหรือเปล่า
บางคนเขาอยากลองเขาก็ทานถูกไหมมันเป็นกระแส
บางทีก็นึกถึงที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไมนะถึงได้มีเมนูนี้ขึ้นมาได้
สุดท้ายแล้วไปเจอว่าอ๋อคนที่คิดค้นมาก็คือเขาสั่งชา
เขียวชานมไข่มุกแล้วทำหกลงไปในจานข้าว

ไม่ใช่ไม่ใช่คือช่วงนี้ไข่มุกมันฮิต
เขาก็เลยเอาไอเดียความฮอตฮิตที่แบบว่า
คนรุ่นใหม่สนใจเนี่ยมาทำเป็นไอเดียในการทำร้านอาหารกับเมนูแปลกแบบนี้
เรารวบรวมไว้แล้วสำหรับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำลังยอมรับ
ว่าแปลกจริงคุณผู้ชมก็บอกเออแปลกแปลกจริงแต่ละเมนูก็น่าทานด้วยนะ

แล้วในปีนี้นะกับเรื่องราวของการตลอดกิน
มันพลาดไม่ได้กับรายการของเรานะครับตลอดข่าวสุดสัปดาห์
แล้วก็ในวันนี้จะพาไปที่จังหวัดสุพันบุรี
นี่แหละครับพาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้จะขึ้นไหม

ดีนะที่มา ถ้าไม่มา

ดิฉันต้องไปหรือเปล่า
นอกจากคนจะสวยแล้วร้านสวยด้วย
ไปติดตามความอร่อยเลยครับในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
กินเข้าไปกินเข้าไปเอากิน
ป้อนให้ถึงที่ป้อนให้ถึงปากเลย
คุณผู้ชมครับผมมาถึงที่นี่นะ

แล้วรู้หรือเปล่าน้องใบตองรู้จักไหม

เดี๋ยวจะพาไปกินกันต่อในช่วงของตลอดกินของเรานะครับ
เดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นไงอากาศบริสุทธิ์มากเลยนะ

แล้วก็เป็นร้านที่นั่งชิมนั่งชิวก็ได้

เข้าไปชิมความอร่อยของที่นี่กันเลย

ส่วนที่อยู่ข้างผมนะครับคุณเต้ยฮะ

พื้นที่ตรงนี้เราใช้จัดสวน แล้ว

ต่อมาก็คือลูกค้าที่มา คุยงานหรือมาดูดูสวน
เขาอยากจะหาอะไรดื่มหรือ ว่าหาอาหารง่ายๆทาน ครับ
เราก็เลยเพิ่มขึ้นมาแต่เราเราก็เลยเปิดแค่สามวัน

คุณเต้ยจัดมาให้ผมวางเรียงรายอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยว่ากันที่เครื่องดื่มก่อน
เป็นแบบอิตาเลียนโซดาอะไรแบบนี้หรือเปล่าฮะ อ่า

ลูกค้าหลายท่านไม่ทราบก็จะบอกว่าเป็นสะระแหน่

ของเรามีชื่อว่าข้าวเขียวหวานกุ้งไข่กรอบ
เพราะว่าลูกค้าบางท่านไม่ไม่ทาน

โอเคครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร

ครับผม ผมชอบผักทานแล้วไปแล้วมันรู้สึกสดชื่นอะ
ลองดูเมนูนี้บ้างนะครับ สปาเกตตี้ spicy seafood ใช่ครับผม
ซีฟู้ดของเรามีอะไรบ้างเอ่ย เราก็จะมีกุ้งครับ
ปลาหมึกแล้วเราก็จะมีเบคอนทอดกรอบ
รสชาติมันเข้มข้นมากเลยนะหอมหวนอยู่ข้างในแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือว่าปลาหมึกโอ้สดมาก ครับ
อร่อยบอกเลยว่าสองเมนูนี้สุดยอดแต่ถ้าจะให้ครบจริงๆ
มันต้องมีของหวานตบท้ายคุณเต้ย ครับผม
ครับ ไอศกรีมhomemade ก็จะเป็นไอศครีม homemade ครับ เราทำเอง คือเราใช้วานิลาฝัก
ใครที่ชอบวิปครีมผมว่าคุณมากินร้านนี้น่าจะชอบ
เพราะว่าเขาทำสดจริง วิปครีมที่นี่จานต่อจานถ้วยต่อถ้วยครับผมครับ
มันเป็นชิ้นๆจริงๆสำหรับทั้งวิปครีมแล้วก็ตัวเนื้อของไอศครีมนะครับ

เต้ยครับบอกหน่อยว่าสถานที่ตั้งของเรามันอยู่ตรงไหนจุดสังเกตอะไรยังไงเอ่ย
จุดสังเกตง่ายๆคืออยู่บนถนนเส้น สามสามสาม นะครับ
เราจะอยู่ถึงก่อนอำเภอด่านช้างประมาณ ห้า กิโล
โทรถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สี่ สี่ เก้า หก หก ครับ

ถ้าเฉพาะร้านอาหารนะครับเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับส่วน
ในส่วนของถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเช่าสถานที่จัดงานติดต่อได้ทุกวัน

เอาละในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเต้ยมากเลยนะครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าผมแล้วก็รถคู่ใจของผมนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้ครับในช่วงของตลอดกิน
ว้าว สวยจริง สวนข้างหน้าก็สวย อาหารหน้าตาก็สวย ใช่
ครับโอ้โหชื่อร้านเขาก็สวย ชื่อร้านก็แปลว่าสวยใช่ไหม

บรรยากาศดีแบบนี้มีมานำเสนอนี่แหละครับในช่วงของตลอดกินนะ
เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ความสนุกรออยู่กับนี่เลยซิตคอมสนุกสนาน
ดูแล้วตลกครับเจอกับพี่แท่งแบบนี้
และจะไปติดตามเรื่องราวของการไล่ล่าจับบรรดาผีพนัน
จับแบบไหนอะไรยังไงแล้วจะจับกันต้นขำขันกิ๊กกักเลยทีเดียวเชียว